สำหรับข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นการปิดตำนานเสือคนสุดท้ายนะคะ
หลวงพ่อเสือดำค่ะอดีตโจรกลับใจ
เจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมลสิริอายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปี
เกจิพระและลูกศิษย์ก็อาลัยกันเนืองแน่นค่ะ
วันนี้นะคะคณะศิษยานุสิตได้นำสรีระสังขาร
พระครูสุนทรธรรมวิมลหรือหลวงพ่อทวีศักดิ์
หรือหลวงพ่อเสือดำที่เรารู้จักกัน
เจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมลเขตน้องแข็มกรุงเทพ
ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดชะลอรัตนาราม
ก็มีพระผู้ใหญ่และเกจิอาจารย์ดังหลายท่านไปร่วมพิธีส่งน้ำศพด้วยนะคะ
แล้วก็มีประชาชนนะคะลูกศิษย์เข้าถวายน้ำสงศพจนถึงเวลา สิบสาม นาฬิกา
จึงปิดการถวายน้ำสงฆ์นะคะ
ก็ให้คณะศิษยานุสิตบรรพชิตและคฤหัส
ประกอบพิธีขอขมาสรีระสังขาร
หลังจากนี้จะเก็บไว้หนึ่งร้อยวันเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้นะคะ
ในอนาคตก็อาจจะเก็บไว้ในโลงแก้วเพื่อเป็นอนุสรแก่คนรุ่นหลังต่อไปนะคะ
ลูกศิษย์ของหลวงพ่อดำบอกว่าเลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อดำ
เพราะว่าท่านทิ้งคราบความเป็นเสือในอดีตไปหมดแล้ว
กลับตัวกลับใจเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์อย่างแท้จริงนะคะ
หลวงพ่อเสือดำนั้นจบการศึกษาปริญญาเอกถึง สี่ สาขาจากอินเดีย แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ
โดดเด่นเรื่องการปลูกเสกตะกรุด
เคยชวนเสือใบและเสือมเหสวนร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะคะ
มรณภาพด้วยอายุหนึ่งร้อยสิบสี่ปี
หลวงพ่อเสือดำป่วยด้วยหลายโรคค่ะทั้งไตวายโรคหัวใจ
และเคยสั่งเสียกับลูกศิษย์บอกว่าอย่าทิ้งวัด
และสร้างสิ่งที่หลวงพ่อเสือดำตั้งใจต่อไปให้เรียบร้อย

หลังจากนั้นลูกศิษย์ก็พาหลวงพ่อไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็มรณภาพในเวลาต่อมาค่ะ